คำถามคือว่ามันต้องยิ่งอธิบายได้มากกว่าคนอื่นเยอะเลยนะคะ
ความสงสัยนี้ว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงสงสัย ครับ
คนในครอบครัวเดียวกันใครจะเป็นคนตอบก่อนคะ
แม่ค่ะ ค่ะ ทำไมถึงสงสัยลุงพล
ทีแรกแม่ก็ไม่ตั้งใจว่าจะสงสัยลุงพลหรอกค่ะ เออเหตุจูงใจนะ
เหตุจูงใจคือจริงแล้วมันแม่คิดไม่ออก
จริงว่าเหตุจูงใจนี้มันคืออะไร

คือว่าตอนนี้ตอนนี้ตำรวจอาจจะมีเอกสารมีหลักฐานอะไรทุกอย่าง
ครบหมดแล้วเพียงแต่ว่ามันเชื่อมไม่ถึงคนที่ตำรวจรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ถามอันนี้ก่อน ตอบเท่าที่สบายใจ
ตำรวจบอกครอบครัวหรือเปล่าว่าจริงตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าใครเป็นคนทำคะ

ตำรวจก็จะถามเราเหมือนกันว่าสงสัยใครไหม
คำถามนี้ยังมีอยู่นะวันนี้เหรอคะว่าสงสัยใครไหม
มีน้ำหนักตรงไหนใครบ้างใครที่หนักที่สุด
คือตอนนี้แม่อยากจะเคลียร์เพราะว่า ลุงพลเป็นญาติเรานะคะ
ถ้าเกิดสักวันหนึ่งคดีมันเงียบแม่ก็อยากจะเคลียร์คนนี้เพราะเขาเป็นญาติเรา
ก็อยากจะเคลียร์เวลาไทม์ไลน์ให้มันชัดเจน
แล้วก็ถ้ามันไม่ใช่แล้วก็ตำรวจท่านก็จะตัดออกไป

ตรงนี้เรื่องของลำดับเวลาว่าลุงพลทำอะไรรู้เมื่อไหร่
คุยกับใครเดินทางอย่างไรบ้างเนี่ย
อันนี้ตำรวจสงสัยเหมือนที่พ่อกับแม่สงสัยไหมคะ
อันนี้แม่ก็ไม่รู้นะคะว่าท่านสงสัยอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
แต่นี่คือแม่เก็บจากข่าวและแม่ก็อยากเคลียร์ด้วยว่า
ลุงใช่หรือไม่ใช่ก็อยากให้ลุงตอบเรื่องไทม์ไลน์ด้วยค่ะ
แม่เองแม่ยังนึกไม่ออกเลยว่าสมมุติว่าถ้าลุงพล เป็นคนทำจริง
แม่เองก็ยังนึกไม่ออกใช่ไหมว่าลุงจะทำไปเพราะอะไรหรือทำไปเพื่ออะไร
ใช่แต่จากการให้ข่าวให้สัมภาษณ์ ลุงอะทำไมมันกำกวมจัง

แล้วเรื่องที่บอกว่าพบสดิ้งไม่พบสดิ้งนี่คือลูกแม่ทำไมตอบไม่เหมือนกับลุงพลเลย
จากข่าวค่ะอย่างพระออกมายืนยันว่าลุงพลขึ้นไปถึงวัด
แล้วบอกว่าหลานหายเกือบไม่ได้มา
ลุงพลก็ไปบอกพระว่ามันไม่ใช่นะพระมันไม่ใช่นะพระอาจารย์

แล้วพอพ่อแบมออกมาบอกว่าเจอกับลุงพล
ลุงพลก็ไปบอกเขาว่ามันไม่ใช่นะมันต้องแบบนี้แบบนี้สิ
แต่ไทม์ไลน์ของลุงอะลุงจำไม่ได้แต่ลุงจำได้ว่าพูดกับคนอื่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
พ่อก็นึกไม่ออกใช่ไหมคะว่าถ้าสงสัยลุงพลจริง

อันนี้ก็นึกไม่ออกครับ
นี้ถามใหม่ถามใหม่คือจริงพอจะ
นึกออกไหมว่าถ้าเป็นลุงพลจริงมันเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่ไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะจริงพอจะนึกไว้ในใจอยู่หรือเปล่า
แม่คิดแค่ว่าลุงพลรักลูกเรามากเกินไป
ครับ
พลเป็นลุงเขยแต่รักน้องมากเกินไป
สำหรับสำหรับแม่นะ จนหลังก่อนที่น้องจะหายน่ะ
แม่ก็ยังเคยแบบว่าคุยกับพ่อว่าเดี๋ยวจะต้องถอยถอยน้องออกมาบ้างแล้วแหละ
ไม่ให้ไปทุกครั้งที่แบบว่าป้าลุงมาชวน
แต่มาชวนนี่คือไม่ได้หมายว่าน้องไม่ได้หมายความว่าน้องไปกับลุงสองคนนะ
ก็มีลูกลุงด้วยมีป้าด้วยบางทีก็ยังมีพี่สดิ้งไปด้วย
แต่คือน้องจะติดลุงมาก
มีความเชื่อมโยงกับความสงสัยของแม่ในในมุมไหนคะอยากบอกไหมหรือไม่อยากพูดถึง
ก็นี่แหละค่ะมีความเชื่อมโยง
แม่ก็ไม่รู้ว่า ลุงพล รักลูกเราในมุมไหน
แต่คือทุกครั้งที่เขาพูดคือเขาบอกว่ารักชมพู่มาก
รักจนสมมุติกล้าสมมุติต่อหน้าสื่อว่า
ถ้าพ่อแม่ไม่เลี้ยงเขาจะเอาไปเลี้ยงเอง
แล้วไม่ได้พูดครั้งเดียว เขาพูดตลอดอะ
แต่ว่าแต่ว่าความสงสัยที่แม่บอกว่าลุงพลรักชมพู่มาก
หรือใช้คำว่ามากเกินไปเนี่ยไม่ได้เพิ่งสงสัยหลัง
จากลุงพลพูดออกสื่อใช่ไหมคะ ตั้งแต่ก่อนน้องหาย แล้วพอมาเกิดเรื่องเราก็ แล้วพอมาเกิดเรื่องอะจากที่ลุงพลให้ให้สัมภาษณ์สื่อคือลุงพลกล้า
การสองสามวันเมื่อวานใช่ไหมคะประมาณเมื่อวานก็ยังพูดเหมือนเดิมอีกทำไมลุงรักลูกเรามากจน
สัญชาติยานความเป็นแม่น่ะมันต้องดึงลูกคืนตั้งแต่น้องยังไม่หาย
เอาอย่างนี้นะคะเราไม่นับหลังจากเกิดเหตุกับชมพู่นะคะ
เราย้อนกลับไปตอนที่แม่บอกแม่สงสัยตั้งแต่ก่อนชมพู่จะหายเนี่ย
ตอนที่สงสัยว่าลุงพลรักชมพู่มากเกินไปตอนนั้นคิดไหม ว่า
ที่เราคิดว่าเขารักมากเกินไปมันจะพาอันตรายมาถึงชมพู่
หรือว่าเราก็คิดแค่ขึ้นมาว่าเออเขาดูรักเราลูกเราจังเขาดูรักลูกเรามากเกินไป

คิดไว้ว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิง แล้วลุงก็เป็นลุงเขย
อย่าให้ติดลุงมากเกินไปอย่าให้ไปบ้านลุงมากเกินไป
ถ้าเกิดติดมากเกินไปแล้วกลัวอันตรายนี่แหละค่ะ
คุณพ่อได้เคยคุยกับคุณแม่แบบนี้ก่อนที่จะเกิดว่าชมพู่หายไปวันนั้นไหมคะ

คือเราเริ่มดึงลูกกลับมาประมาณได้เดือนกว่าแล้วค่ะ

เริ่มจะไม่ให้ไปด้วยแบบว่าถ้าถ้าสมมุติว่ามาชวนน้องไปตลาดไปเที่ยวห้าครั้ง

เดี๋ยวนะคะลักษณะการที่ใช้คำว่าดึงลูกเรากลับมาเนี่ย
อันนี้มันมันเป็นการกระทำที่คุณลุงเขารู้สึกเราทำแบบนี้
แล้วมันสร้างความผิดสังเกตให้เขาหรือเปล่า
แม่ก็ไม่รู้นะว่าเขารู้สึกหรือเปล่าแต่คือถ้าเกิดเขามาชวนอะ
แม่ก็จะไม่ได้ให้ไปทุกครั้งแต่ให้ไปเป็นบางครั้ง
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนที่เราจะสงสัยคือก็ให้ไปตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ไปค่ะ คุณลุงก็เคยมีคำพูดอะไรก่อนที่ชมพู่จะหายบ้างไหมล่ะคะ
ถ้าสมมุติแม่กับพ่อสงสัยในตัวลุงพล
ไม่ค่ะ ก็ลุงก็ไม่ได้พูดอะไรไม่มีพิรุธอะไรเลย
ที่แม่คิดคือแบบว่าน้องจะติดลุงมากอย่างมองเห็นลุงไกลก็จะไปลุงไปลุงคือจะไปกับลุงอะ
ถ้าเห็นลุงแล้วคืออยากจะไปด้วยเลยแล้วแม่คิดว่าน้องเป็นลูกผู้หญิง
ไม่ควรจะอยากไปกับคนที่ไม่ใช่พ่อแม่มาก
อนุญาตถามแบบนี้ค่ะการที่แม่เห็นและรู้สึกแบบนั้น
ไม่ใช่เพราะว่า ขออนุญาตนะคะไม่ใช่เพราะว่าชมพู่ได้รับการปฏิบัติ จากลุงพลดีกว่าพ่อกับแม่เหรอ

ไม่หรอกค่ะ ด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าลูกไปติดผู้ชายคนอื่นมากเกินไป
จากพ่อนอกจากคนในครอบครัวนะคือเขาเป็นผู้ชาย
แล้วข่าวเรื่องแบบนี้มันก็ออกมาเยอะแยะแม่ก็ต้องกันลูกไว้ก่อนเพราะน้องเป็นเด็ก
จนถึงตอนนี้นะคะคือสิ่งที่ตำรวจบอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ไม่จำเป็นต้องบอกสื่อทั้งหมด
อันนี้เข้าใจกันนะคะแต่ว่าในสิ่งที่เราถามก็ขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟัง
แล้วก็จริงๆเราไม่ได้อยากให้คนในครอบครัวคุยกันผ่านสื่อนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยขอบคุณมากที่ตัดสินใจมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าทำไมถึงสงสัยในตัว คนในครอบครัวกันเองนะคะ
ยังไงสุดท้ายเราต้องรอคดีนะคะเพราะขอย้ำอีกที
แล้วลุงก็ยังไม่ได้มีคดีอะไรค่ะ ก็แค่อยากให้ลุงเคลียร์ ค่ะอยากให้ลุงเคลียร์ตัวเองให้มัน เราต้องอยู่ด้วยกันนะ อืม อืม ค่ะ อืม วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะยังไงขอบคุณมากที่เล่าให้ฟังค่ะ